พระเอกหนุ่มชื่อดังคนนี้ค่ะโกโกศิลป
จำได้ไหมวันก่อนมีภาพภาพนี้ดังมากในโซเชียลนะ
เป็นภาพที่หนุ่มโกเนี่ยนั่งขายผักอยู่ในตลาด
คุณผู้ชมคือเว็บแรกนะพลอยเขาถ่ายละครหรือเปล่า
ใช่หลายคนคิดแบบเชอรี่เลยถ่ายละครหรือเปล่าทำคอนเทนต์หรือไม่
พาคุณผู้ชมไปกันที่อำเภอฝางจังหวัดเจียงใหม่กันไป
ไปถามหาอ้ายโกศิลป์กันหน่อย

ทั้งหอมทั้งขาทั้งตะไคร้ผักชีฝรั่งเยอะแยะมากมาย
คุณโกเล่าให้ฟังว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยเป็นคนอำเภอฝางวัดเจียงใหม่
ตัวเองก็เลยมาที่นี่บ่อยแล้วก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้านที่เรียบง่าย

ผักที่ตัวเองเอาไปขายในตลาดก็เป็นผักที่ครอบครัวภรรยาปลูกเองทั้งหมด
แล้วราคาขายถูกมากคุณผู้ชมกำห้าบาทสิบบาท ถูกจริงนะ แล้วเอามาขายปุ๊บหมดปั๊บมีคนเข้ามาจองกันเยอะเลย
ถึงแม้ว่ารายได้จากการขายผักเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไร
แต่โกบอกว่ามันเป็นการทำมาหากินที่สุจริตและไม่ได้คดโกงใคร
ทุกวันนี้เขายังมีงานในวงการบันเทิงอยู่มีทั้งงานรายการ
มีทั้งงานละครไม่เชื่อลองไปฟังเสียงดูค่ะ
แผงผักที่เห็นอยู่นี้นะครับคือเราไม่ได้เป็นการสร้างภาพ
หรือว่าจะไปเป็นแบบว่า

นะครับผมแค่ห้าบาทสิบบาทมันก็ภูมิใจ

ทำให้บอกว่าใจพองโตนะครับก็รับงานปกติงานละครงานอะไร